ยังไงคะวันนี้พี่อุ๋ยได้คุยกับกระสือไหมคะ

ตกลงเป็นกระสือหรือเป็นโจรกันแน่

โทษนะคะกระสือแก่คนเดียว

เขาร้อนวุ่นวายไปทั้งจังหวัดแล้วนะพี่อุ๋ย

สั่งตำรวจให้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้เลย

เพราะว่าจำได้ใช่ไหมคะผู้ใหญ่บ้านอะ
ผู้ใหญ่เพ็ญพิสูจน์ที่มาบอกว่าเก็บหน้ากากผีได้ช่วงกลางเดือนกันยายน

มันน่าจะเป็นคนร้ายที่ฉวยโอกาสใส่หน้ากากผี
คุยกับชาวบ้านหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะ

ก็เลยไม่คิดว่ากระสือจะมีจริงแต่ก็ไม่ได้อยากลบหลู่ความเชื่อใครนะ
อืมทีนี้ตำรวจบอกว่าอยากจะบอกประชาชนแบบนี้
ยังไงฮะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับข่าวที่ปรากฏ
แต่คุณควรตื่นตระหนกและตื่นตัวเฝ้าระวังทรัพย์สินของมีค่า
อืมเครื่องมือทางการเกษตรเอาไว้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะมีคนร้ายฉวยโอกาส
ในช่วงที่ประชาชนกังวลเกี่ยวกับเรื่องผีแล้วมาขโมยของเข้า
เรื่องต้นก็มีการจัดกำลังตำรวจสายตรวจเพิ่มวงรอบออกตรวจเข้มในช่วงเวลากลางคืนมากขึ้น
เพื่อความอุ่นใจของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ จำได้ไหมคะ
ใครเจอกระสือจับได้ให้ล้านหนึ่งอะ เอามีคนประกาศให้รางวัลนำจับ
รีสอร์ทปังปังที่แก่งคอยสระบุรี ครับ
เราคุยกับคุณวุฒิชัยนะคะเจ้าของรีสอร์ทนี่แหละ
ให้ค่าหัวกระสือหนึ่งล้านบาทเขาบอกเออผมขอยกเลิกครับ

เพราะผู้ใหญ่ในจังหวัดลบบุรีโทรมาบอกว่าพอประกาศเงินรางวัลให้เงินรางวัลปุ๊บเนี่ย
โอ้โหคนออกไปล่าผีกระสือแก่กระสือแม่เท่าเพียบเลย
ชาวบ้านไม่ต้องหลับต้องนอนกันอะ แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายอาจจะอาศัยจังหวะนี้แอบไปขโมยของชาวบ้านได้
ก็เลยเอองั้นขอยกเลิกแล้วกันเพราะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนในพื้นที่
เพราะคนเห็นตัวเลขนี้คนก็อยากจะแห่ไปในพื้นที่กันหมดเลย
แต่ถามว่าส่วนตัวเขาเชื่อไหมเพราะเขาไม่เชื่อนั่นแหละเขาถึงได้กล้าให้ค่าหัวล้านหนึ่งขนาดนี้
ต้องยกเลิกครับไม่ไม่งั้น เดือดร้อนแน่นอน เดือดร้อนเกี่ยวกับอะไร
ก็เด็กวัยรุ่นด้วยครับเสียงมอไซค์ชาวบ้านไม่หลับไม่นอน
แล้วก็อาจจะกลัวเครื่องสูบน้ำหายอะไรอย่างเงี้ย ไปจับกระสือกันนะนะ
ทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผลแล้วต้องมีหลักฐาน

ก็ พี่จะจับมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่นะ แต่ ก็ไปอย่า
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแล้วกันนะครับผมผม
ผมไม่ได้ห้าม คุณจะเชื่อก็เรื่องของคุณนะครับ ส่วนผมก็เชื่อในเรื่องผม ผมเชื่อในสิ่งที่
เอาเป็นว่าค่าหัวหนึ่งล้านบาทยกเลิกนะคะ

เหรอเพราะว่าเหมือนเมื่อวานแกก็ตัดเพาะเบาใช่ไหม
ที่ว่าแบบเนี่ยพอไปบอกว่าเป็นโจรเป็นอะไรอย่างนี้
เหมือนแกไปหลอกลวงชาวบ้านทั้งที่แกเห็นจริง
คือแกยังคงยืนยันว่าแกเจอจริง
วันนี้ผมไล่ไล่ดูแล้วว่าใครเป็นใครอะไรยังไง

วันนี้ที่เชิญมาทั้งหมดเนี่ยห้าคน

ก็พ่อตีเขาไปเอาหน้ากากจากผู้ใหญ่มานะครับ

พื้นที่ที่ตำรวจบอกเอานี่นี่
ในรายการก็เลยให้ติเอาหน้ากากของผู้ใหญ่บ้านที่บอกว่า

ปิดไฟสตูแล้วฉายไฟดูถามลุงวิเชียนลุงเชียนใช่อย่างนี้ไหม
อีกคนนึงก็คือน้องมะปรางนั่งอยู่ข้างลุงเชียนว่าใช่ไหม
เขาบอกไม่ใช่ แต่มันก็เหมือนนะเนี่ยผมสีดอกเหลาแล้วก็แยกเขี้ยวหน้าแดง
แต่มันไม่ใช่หน้ากากเด็กเล่นแบบนี้ อ๋อมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้
มันเป็นคนจริงหน้าเป็นคนจริง ทุกผู้ชมครับคนที่คุยกับผมวันนี้เนี่ยนะก็คือมะปราง
ที่ท่านเห็นภาพถ่ายกระสือ ผู้หญิงซ้ายมือ เมื่อสักครู่นี้ ที่นั่งอยู่ใกล้ๆกับติเนี่ย
นี่มะปรางคือคนถ่ายภาพนี้ได้ นะฮะ วันนั้นเนี่ยเธอออกไปกับแฟนช่วงสามทุ่ม
ตั้งแต่สิบแปด สิบเก้ากันยายน แฟนไปไถนากลางคืนเธอก็ไปเป็นเพื่อนนะฮะแล้วเห็นกระสือมันลอยมา
กำลังเล่นมือถืออยู่ก็เลยนี่ยกขึ้นมาถ่ายไว้ได้พอดีแล้วกระสือมันก็ลอยไปนะครับ
ส่วนลุงเชียนเนี่ยแกเจอสองรอบ ครั้งแรกคือสิบแปดกันยายนช่วงกลางดึก
ครั้งที่สองคือเมื่อสิบสามตุลาคมที่ผ่านมาช่วงสามทุ่ม
บุรีนะทีเนี้ยผมไปไล่ดูแล้วมันมีช่วง ระหว่างกลางอย่าง
คือถ้าไล่เนี่ยคนเจอกระสือจริงเลยนะ ลุงเชียนเจอสิบ
กันยายนช่วงตีหนึ่งใช่ไหมอ่านี่นะฮะ จากนั้นตีห้าเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านนะซึ่งเป็นหลานของลุงเชียนด้วยนะ บอกไปวิ่งออก ค่ะ
กำลังกายเจอหน้ากากวางทิ้งเอาไว้แล้วคืนสิบเก้ากันยายนที่ผ่าน
มามะปรางก็ไปเจอกระสือ เว้นวักห่างมาเนี่ยสิบสามตุลาคมลุงเชียน
มาเจอกระสือความจริงมีสิบสี่ตุลาคมนะแม่ลูกอ่อนวีนา เจอ กระสืออีกอืม
ใช่ค่ะ นั่นเท่ากับว่า เอ๊ะถ้าเกิดผู้ใหญ่บ้านบอกมันคือโจรโจรมัน
หน้ากากเอาไว้เนี่ยมันออกมาขโมยของชาวบ้านกลางดึกอะ ลุงเชียน
กับมะปรางก็เลยมีคำถามว่า แล้ว สิบสาม ตุลาคมเนี่ย มันคือกระสือหรือ
จร วันนี้ผมก็คุยกับผู้ใหญ่เป็นวิสุทธิ์นะ ผู้ใหญ่เป็นวิสุทธิ์
ก็บอกว่าก็ไม่ได้โทษไม่ได้บอกว่าลุงเชียนโกหกไม่ได้บอก
มะปรางโกหกนะเพราะรู้ดีว่าลุงเชียนเนี่ยโอ้โหเป็นญาติกันลุงเชียน
ไม่เคยโกหกอยู่แล้วนะฮะก็เพียงแค่ตั้งข้อสังเกตในช่วงเวลานั้น
ว่าเออมันมันเป็นโจรหรือเปล่าอ่าส่วนใครจะเชื่อว่าเป็นกระสือจริง
ไม่กระสือจริงอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ขึ้นอยู่กับความ
เชื่อนะฮะส่วนเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในพื้น
กระแสข่าวใช่ไหมมันมีความอลละหมานวุ่นวายขึ้นในพื้นที่เนี่ยก็
ต้องมาช่วยกันป้องกัน ลองฟังหน่อยนะฮะ
แล้วพอทีนี้หนูก็หันไปมองเต็มเลยก็คือเป็นผู้หญิงผมผมปะบะ

แล้วก็เห็นเป็นพวงไส้กระพริบกระพริบอยู่เป็นสีแดง
อยู่กับแฟนสองคนเหรอ ใช่ค่ะ
แต่สามทุ่มยังออกไปไถนาอยู่ อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็พอหนูมองไปเรื่อยหนูก็จับโทรศัพท์มาถ่าย
เขาก็ค่อยๆลาบไปกับน้ำต่ำลงไปในพงหญ้า
คิดว่าการเจอหน้ากากมันเป็นการจัดฉากไหม ใช่

เพราะแต่ก่อนที่คืนนั้นที่จะไป

จะตั้งหน้าตั้งตา ตามหากระสือต่อไปไหมพ่อ?

ถ้าพูดถึงเขามาจริงเราก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร
ก็เท่านั้นเราก็ไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายอะไรเขา
ถ้าเขาไม่มาทำร้ายร่างกายเรานะ
คือลุงเชียนเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นการจัดฉากขึ้นมาเรื่องหน้ากากโจรอะ
เพื่อจะกลบกระแสข่าวเรื่องกระสือค่ะ
แกยืนยันว่ากระสือเนี่ยมีจริงแกเชื่อว่ามีจริง
เดี๋ยวออกมาเมื่อไหร่ก็ได้เจอกัน
เอาเป็นว่าณขณะนี้นะไอ้หน้ากากโจรเนี่ยเจอแต่หน้ากากนะ

ยังไม่เจอโจรยังไม่รู้ว่าหน้ากากของใคร
ผู้ใหญ่บ้านบอกก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าของใครนะขณะนี้นะ
ส่วนกระสือก็ยังยังตามล่าไม่ได้ยังไม่เจอ
คนที่ออกไปตามล่ากระสืออยู่สองคืนเนี่ยก็คือ
คุณธินกรนะฮะเจ้าของติ๊กต๊อกเฮียเบียเพื่อนรัก

เขามากับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ
เขาบอกเขาก็ยอมรับว่า

ก็เนื่องจากอยากได้เงินหนึ่งล้านบาทนั่นแหละ
ติ๊กต๊อกเอาไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะไปล่ากระสือที่ลบบุรี
สุดท้ายก็ไม่เจอสองคืนที่ผ่านมานี่เห็นไหมฮะแต่ตอนนี้เขาบอกเขาก็ขอเลิก
ขอไม่ไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเจ้าของรีสอร์ทเขาประกาศว่ายกเลิกการให้เงินหนึ่งล้านนะ
แต่เขาก็กังวลเรื่องที่ว่ามันเกิดความวุ่นวายขึ้นในพื้นที่
คือเป็น เอฟ ซี เขา พอรู้ว่าคุณเบียร์เขาจะมาเนี่ยเขาติดตามกันทางติ๊ก
กันอยู่คนตามเขาล้านกว่านะ เขาก็เลยจะมาหาคุณเบียร์
มันก็เลยกลายว่าเหมือนกับอุ้ยมีคนออกมาชุลมุนวุ่นวายมาตามล่ากระสือไปหมดเลย
เนี่ยผมอยู่ที่ลบบุรีแล้วนี่ชาวบ้านบอกว่า นี่เห็นไหมฮะ
เอา เอาเป็นว่า สุดท้ายเนี่ย มันก็อาจจะเงียบหายไปตามกระแสข่าวนะ
ค่ะ ตอนนี้กระสือก็ยังหาไม่เจอนะฮะ ส่วนโจรที่ทิ้งหน้ากากเอาไว้ก็ยังจับไม่ได้นะครับ
ส่วนเจ้าของรีสอร์ทที่ประกาศยกเลิกแล้วนะฮะ ไม่ให้เงินรางวัลนำจับแล้ว
นี่นะครับเขาบอกว่าเขายกเลิกหนึ่งล้านค่ะ
ซึ่งเขาไม่เชื่อเรื่องกระสืออยู่แล้วนะ อืม
เขาก็เลยประกาศเพราะเขาไม่เชื่อว่าจะมีใครจับได้ ใช่ค่ะ
เขาอยู่สระบุรีแต่เขาเคยเป็นเด็กลบบุรี อ่า
แล้วเขาก็เป็นห่วงว่ามันจะเกิดความวุ่นวายจากการที่เขาประกาศล้านหนึ่งแล้วคนไปกันเยอะ
เขาเลยประกาศยกเลิก แต่เขาเปลี่ยนเป็นท้าใช่ค่ะ แต่
ว่า ถ้าใครถ่ายคลิปคลิปนะไม่ใช่ภาพนิ่งนะ ถ่ายภาพเคลื่อนไหวของกระสือได้ เขาให้ หมื่นหนึ่ง คลิปละหนึ่งหมื่น อ่า คนก็แห่
เข้าไปในพื้นที่เหมือนเดิมอยู่ดี แต่ ใครที่จะเอาข้อเสนอข้อแม้ตรงนี้เรื่องให้หมื่นหนึ่งเนี่ย
ต้องโอนเงินมาให้เขาก่อนพันหนึ่ง เพื่อ เป็นค่ามัดจำการท้ากัน
ยุ่งยากเหมือนกันนะคะ อ่าถ้าคุณอยากจะไปตามล่าหาถ่ายคลิปให้ได้
คุณโอนเงินให้เจ้าของรีสอร์ทเขาก่อนพันหนึ่งแล้วถ้าไปเจอจริงเนี่ย
ค่อยมาเอาจากเขาหมื่นนึง เป็นการหลักฐานยืนยันว่าคุณคือคนที่รับคำท้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นว่าสงสารชาวบ้านเหมือนกันนะถ้าแบบมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วเขาอยู่กันไม่ได้อะ
เนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปก็แล้วกัน